มาดูเรื่องนี้หน่อยเรื่องคุณครูสอนคณิตศาสตร์
วัยสามสิบแปดปีที่มีลูกมีเมียอยู่แล้ว
แล้วก็ไปถูกใจเด็กนักเรียนมสามอายุสิบสี่ปี
เอาพากันไปกินหมูกระทะพาเข้าม่านรูด
ท้ายที่สุดมีการผูกข้อไม้ข้อมือกัน
ล่าสุดค่ะคุณครูออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้ว

ทีมข่าวของเรามีโอกาสได้ไปเจอคุณครู
ขอเรียกชื่อคุณครูว่าคุณครูสมบัติ

บอกว่าแค่พาลูกศิษย์วัยสิบสี่ปีไปกินหมูกระทะเท่านั้นเอง
ผมไม่ได้พาเข้าม่านรูดเหมือนที่เป็นข่าว
แต่ก็ยอมรับว่าเคยแชทคุยกับเด็กก่อนหน้านี้
แล้วก็ถามด้วยนะบอกว่าคุณครูคุณครูมีลูกมีเมียอยู่แล้วนะ
แล้วแม่ของน้องวัยสิบสี่บอกว่าคุณครูต้องหย่ากับเมียก่อน
แล้วจะมาผูกข้อไม้ข้อมือที่บอกว่าเรียกสินสอดห้าแสนจริงเหรอ
คุณครูบอกว่าเรื่องหย่ากับภรรยาเนี่ยผมหย่าจริง

ไม่ได้จะหย่าเพื่อเอาใบหย่ามาสู่ขอเด็ก

แล้วพอเห็นข่าวพาเข้าม่านรูดอะไรต่ออะไรนี่ยังไงบ้าง มันจริงไหมอะ ก็ต้องเครียดอะมันไม่มันไม่ใช่อะมันจะ
พาไปเข้าม่านรูดได้ไงถ้าเกิดเข้าม่านรูดจริงๆก็ผมว่า จริงแหละไอ้ที่จะหย่าจะนู่นนี่นั่นกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเออจะ มาอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ครับ เพราะอย่างมันหย่าไปแล้ว
นอกจากคุยกับคุณครูแล้วเนี่ยนะคะเราได้ไปคุยกับพ่อเลี้ยงของเด็กวัยสิบสี่
คือต้องบอกก่อนว่าเด็กวัยสิบสี่คนนี้เป็นลูกติดของแม่
แล้วตอนนี้แม่เนี่ยก็มาอยู่กับพ่อเลี้ยงเขาก็มีลูกด้วยกันด้วยนะ
ทีนี้พ่อเลี้ยงของเด็กเล่าให้ฟังบอกว่าพอจับได้ว่าคุณครูคณิตศาสตร์
พาลูกเลี้ยงวัยสิบสี่เข้าม่านรูด
ภรรยาเขาก็คือแม่ของเด็กวัยสิบสี่ไปร้องกับพอ.
หลังจากนั้นคุณครูวัยสามสิบแปดปีเนี่ยบอกว่าจะมาสู่ขอ
จะมาผูกข้อไม้ข้อมือกันวันที่ยี่สิบสามกันยา
แต่พอวันที่ยี่สิบห้ากันยาเนี่ยนะทั้งภรรยาของเขา
ทั้งลูกเลี้ยงวัยสิบสี่และครูสมบัติเนี่ยหายตัวไปเลย

คนรอบข้างบ้านเนี่ยเขาเห็น ลูกสาวเมียผมเนี่ย เดินไปขึ้นรถข้างนอกนู่น
อันนี้ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะลูกเขาไม่ใช่ลูกผม
แล้วลูกผมก็มีสองคนสี่ขวบกับหกขวบ
เขามานอนนี่มั่งไม่นอนมั่ง

มีโอกาสได้คุยกับแม่ของน้องวัยสิบสี่ปีด้วย
แม่บอกว่าตอนนี้ลูกสาวสภาพจิตใจแย่เลยนะ
แล้วแม่บอกว่าข่าวทั้งหมดมันไม่จริง
ไม่มีการผูกข้อไม้ข้อมือที่บอกว่าฉันเรียกห้า
แล้วคุณครูเขาเอามาให้สองแสนห้าไม่จริง
ไม่มีการพาเข้าม่านรูดมันไม่มีอะไรเกินเลย
ใครที่นำเสนอเรื่องนี้
แปลว่าคนนั้นคิดไม่ดีกับตัวแม่แล้วก็ลูกสาว
เราไทยรัฐทีวีไม่ใช่ไม่ได้คิดไม่ใช่คิดไม่ดีกับคุณแม่และลูกสาวนะคะ

คือถามน้องน้องก็แค่บอกว่าไปกินหมูกระทะนั่นแหละ
ไปกินหมูกระทะกับคุณครูเขาเฉยๆเพราะไปแข่งวิชาการให้
แล้วก็ที่ที่คุณแม่ได้ไปหาผอคืออยากถามข้อมูล
ข้อเท็จจริงเฉยๆก็พาน้องไปกินหมูกระทะจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เอาครูก็บอกว่าพาไปกินจริง อืม

น้องก็บอกว่าไปกินจริงแต่ว่า ก็ถามน้องแหละว่า
คุณครูได้ทำอะไรหนูไหมได้มีอะไรล่วงเกินไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่มี
อยากถามเหมือนกันนะคนปล่อยข่าวอะปล่อยเพื่ออะไรแม่ไปทำอะไรให้เหรอ
ทีนี้เราก็ต้องไปสอบถามทางต้นสังกัดด้วยนะคุณผู้ชม
ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเซาเนี่ยนะคะ
ก็ไปเจอกับผอคนนี้คือนายอดีศักดิ์สงกราน
ก็บอกว่าเบื้องต้นสั่งย้ายคุณครูวัยสามสิบแปดปี
ให้ไปปฏิบัติราชการที่โรงเรียนอื่นแล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบ

แต่ว่าเบื้องต้นยังไม่ได้รู้ข้อเท็จจริง
ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วเจอการกระทำผิดจริง
จะลงโทษสถานหนักด้วยการไล่ออกจากราชการทันทีนะคะ